งานนี้นะครับต้องบอกว่าเทศกาลวันไหลนาเกลือครับ

นอกจากนี้นะครับยังมีการแห่พญายม
หนึ่งเดียวในโลกที่บางพระครับ

กลุ่มชาวบ้านและผู้นำชุมชน
รวมทั้งตัวแทนภาครัฐเข้าร่วมขบวน
แห่พญายมประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ที่สืบทอดกันมายาวนาน กว่า เจ็ดสิบ ปีครับ ค่ะ
ปีนี้นะครับพญายมเป็นองค์ยืนนะฮะ ภาพนี้นะครับ อ๋อ แบบนี้
คืองานเทศกาลวันไหลเป็นประเพณีวันไหลบางพระ บางพระอยู่ที่อำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีนะครับซึ่งปีนี้นะครับรูปปั้นองค์พญายมสวยงามจริงนัก
เป็นภาคยักษ์กึ่งมนุษย์มีใบหน้ากลิ้งกึมรูปร่างสูงใหญ่บึกบึน
เกรงขามทรงเครื่องสร้อยสังวานสีแดงและสีทอง
โดยมือขวาถือกระบองหัวกระโหลกส่วนมือซ้ายถือบวงบาด
แต่ที่สำคัญครับรูปปั้นองค์พญายมอยู่ในอริยบทยืนเป็นครั้งแรก

และภาคเอกชนส่งรถแห่ซึ่งตกแต่งสวยงาม ยี่สิบเจ็ด
มีการสาดน้ำแล้วครับโอ้โหทักทายสนุกสนานนะครับ
เสื้อลายดอกแบบนี้แหละครับบรรยากาศวันไหล
คือการนำพญายมนะครับมีทำเป็นการแห่นะครับ

มีการสะดอกเคาะเอาไปลอยลงทะเล
สิ่งไหนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะอยู่นะครับออกไปกับพญายม
แล้วก็จะลากเรือออกไปลากพญายมออกไปลอยกลางทะเลนะ
คือนอกจากห่อขออภัยนะคะแห่ตามถนนต่างๆแล้วก็พาขึ้นเรือ

นี่แหละครับก็เป็นความเชื่อของพี่น้องในตำบลบางพระนะครับ

ยาวนานที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวในโลกนะครับ

คือการลอยองค์พญายมนะครับ ก็จะเป็นลอยตอนองค์ตอนบ่ายนะครับ ครับ
เช้าแบบนี้ก็จะแห่กระบวนสวยงามยิ่งนักนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในงานเทศกาลวันไหลนาเกลือครับ
เป็นประเพณีสำคัญของตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ก็คึกคักไม่แพ้กันโดยปีนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวแห่มาร่วมกันนะครับ
แม่มาเล่นน้ำสงการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
ที่ถนนสายพัทยานาเกลือระยะทางความยาว สิบ กิโลเมตรนะครับ
ก็เลยมีพ่อค้าแม่ค้าต่างจับจองพื้นที่แนวตลอดถนน
เพราะว่ามีคนแวะนะครับเล่นน้ำไปด้วยแล้วก็แวะดื่มแวะกินนะครับ

มีอุปกรณ์เล่นน้ำจำนวนมากเลยทีเดียว
สำหรับงานประเพณีวันไหลนาเกลือจัดเป็นเพียงวันเดียวเท่านั้น
วันที่ สิบเก้า เมษายนก็คือวันนี้แหละครับ ครับ
และมีกิจกรรมวันไหลพัทยาที่บริเวณเลียบชายหาดเมืองพัทยา

มาร่วมเล่นสาดน้ำสงการเหมือนทุกปี
วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับย้ำอีกรอบ
ที่พัทยานาเกลือหมดเมื่อวานแล้วนะครับ
วันนี้ไหลไปพัทยาต่อที่วันนี้พัทยานะครับ
ชลบุรีเนี่ยเขาขึ้นชื่อจริงนะวันไหลนะมีทั้งบางแสนมีทั้งพัท
ยาเนอะ คำว่าไหลก็เขาบอกว่าก็ไหลเล่นสงกรานต์มา
ก็เป็นคำเรียกสงการของประเพณีชาวภาคตะวันออก
เรียกว่าวันไหลนะครับ นี่แหละฮะแหม
ดูแล้วก็ คือคักต่อเนื่องนะ
ไม่เราก็อยากจะไหลไปที่นั่นเหมือนกัน